เราจะพาไปดูเรื่องราวของหนุ่มน้อยคนนี้
เขาใช้สองมือของเขาเนี่ยคุณผู้ชมหารายได้

คุณดู ตอนคุณอายุเท่าน้องคุณทำอะไร
ไปเล่นไปเตะบอลไปเป่ากบ
แบบนั้น แต่คุณดูน้องนี่นะคะ
น้องตังตังอายุสิบสองปี
เด็กชายชัยรักติระวัฒนานันต์นะคะ
น้องเนี่ยคอยปั่นจักรยานไปขายขนมปังหารายได้ส่งตัวเองเรียน

ปั่นไปขายเนี่ยตอนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ
ชีวิตของน้องตังเนี่ยต้องบอกว่าเจอกับเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่ได้ง่ายดายเหมือนเด็กคนอื่นทั่วไป
ทีน้องตังอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นมาก

เนื่องจากว่าพ่อกับแม่เนี่ยแยกทางกันช่วงที่น้องเนี่ยอายุยังน้อยกว่านี้
แล้วก็ทำให้น้องต้องอยู่กับพ่อและก็พี่ชาย
อันนี้จุดเปลี่ยนแรกนะจุดเปลี่ยนที่สองก็คือพ่อและพี่ชาย
มาจบชีวิตด้วยโรคซึมเศร้านะคะ
แล้วก็ให้น้องตังเนี่ยมีชีวิตอยู่เพียงลำพัง

แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีที่ว่า
คุณธีรภาแสงเมฆผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องเนี่ย
รับเอาน้องตังไปเลี้ยงค่ะนี่ค่ะคุณพี่เนี่ย
คุณพี่ธีรภาก็เลยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
น้องน่ารักมากน้องตังเป็นเด็กดี
แล้วก็บอกเลยว่าน้องเป็นคนบอกเขาว่า
จะเหมือนแบบว่าจะช่วยเอาขนมไปขายให้
เพื่อให้ตัวเองได้มีเงินส่งตัวเองเรียนหนังสือ
แล้วก็มีเงินมาเลี้ยงครอบครัวด้วย
เธอก็เลยตัดสินใจว่างั้นเดี๋ยวเธอเนี่ย
ไปเรียนทำขนมปังไส้ต่าง
คุณพี่ธีรภาก็ไปเรียนทำขนมปังจากญาติของเขา
แล้วก็มีการหยิบยืมเตาอบขนมปังเนี่ย
มาเพื่อทำขนมปังแล้วก็ส่งขาย
แล้วน้องตังนี่แหละที่เป็นคนอาสาไปขาย
นี่เขาอาสาไปขายนะ
ใช่ปั่นจักรยานคู่ใจออกไปขายขนมปัง

ตั้งใจจะไปหาเงินด้วยตัวเขาเองนะ
ต้องค่ะเนื่องจากว่าน้องเป็นเด็กน่ารัก
เด็กดีกระตันยูและสู้ชีวิตมากนะ

เป็นเราเห็นอย่างนี้เราก็อยากอุดหนุนคุณ

ถูกต้องค่ะแล้วก็เลยทำให้น้องมีรายได้มีเงิน
จากการขายขนมปังมาส่งตัวเองเรียน
แล้วก็ส่งให้คนในบ้านได้ด้วยคุณ
ใครอยากจะไปอุดหนุนน้องนะคะ
ไปซื้อกันได้น้องอาจจะปั่นจักรยาน
ไปขายแถวปั๊มปตทขลุงจังหวัดจันทบุรี
ถ้าเจอน้องเนี่ยปั่นจักรยานอยู่แบบนี้
อุดหนุนน้องกันได้นะคะหรือว่าเราให้หมายเลขโทรศัพท์
ทิ้งไว้ด้านล่างแบบนี้นะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ
หรือว่าจะสั่งจองล่วงหน้าแล้วจะแวะไปรับอะไรยังไง

พวกเราและทีมงานเป็นกำลังใจให้กับน้องตังนะลูกนะ
ขยันกระตันยูยังไงน้องไม่มีวันอดตาย
น้องเจริญแน่นอนแล้วขอให้น้องเรียนสูงไปเลยนะคะ
วันเด็กคุณผู้ชมมีมากมายหลายแง่ มุมข่าวมาเล่าสู่ กันฟังแบบนี้นะครับ แง่มุมใช่